สักเท่าไหร่แต่ว่าแต่ครั้งนี้ส่งเต็มเลย
ซึ่งการส่งเต็มในครั้งนี้มีเยาวชนสองคนดาวรุ่งสองคน

เพราะบอกว่าเป็นการเตรียมทีมเหมือนการซ้อมใหญ่
เพื่อการแข่งขันในทวนาเมนต์ต่อไป

สำหรับ คนที่มาแทนสองคนเนี่ย
ก็คือธนัชชาสุขสดแล้วก็วัชริยานวลแจ่ม

ก็เป็นตำแหน่งที่เข้าทดแทนแล้ว

ผู้เล่นตัวหลักไม่ได้อยู่ก็เอาคนที่คิดว่าอนาคตต้องขึ้นมา
ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่สองคนนี้ต้องขึ้นมาอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้นะคะ
นายสมพรใช้บางอย่างนะคะนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าการประกาศรายชื่อและรายชื่อทั้งหมดที่ประกาศออกมา
เป็นความต้องการของโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลผู้ฝึกสอน
ก็บอกว่าต้องการที่จะเตรียมทีมไปชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่น
ถึงแม้ว่าชาติอื่นอาจจะไม่ได้ส่งผู้เล่นชุดหลักเข้ามา
เป็นการซ้อมใหญ่ของทีมก่อนที่จะไปแข่งขันที่ญี่ปุ่น
ก็เป็นเหตุผลที่มันมองต่างจากที่แฟนกีฬาวอเล็กบอลบางส่วนอาจจะมอง

เขาคือไทยเอารายการแข่งขันมาเป็นการฝึกซ้อมจริง
แต่ว่าชาติอื่นเนี่ยเขาขอซ้อมแล้วเก็บความลับไว้
แล้วเขาก็เอาชุดที่เป็นชุดแห่งอนาคต

ก็แล้วแต่เขาแต่เราเลือกแบบนี้ไง

ซึ่งสมาคมก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของทีมกีฬา
ก่อนแข่งขันรายการระดับใหญ่ระดับโลก
และสิ่งสำคัญก็คือนักกีฬาต้องมีมาตรฐาน

ก็เลยมีนโยบายแบบนี้

ที่ได้ซ้อมนะฮะซ้อมใหญ่อย่างเต็มที่

ในขณะเดียวกันเราก็เปิดโอกาสให้

เรามุ่งไปที่การแข่งขันระดับโลก

ซึ่งเราจะต้องพยายามให้ติดหนึ่งในสิบหกให้ได้

ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเลยได้ให้

ชื่อนะฮะไม่มีรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย

วันแรก สิบหก กันยายนนี้

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

เป็นการพบกันของญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้

ทั้ง สาม เกมแข่งขันในเวลาพร้อมกันก็
ก็คือเป็นเกมในกลุ่มของเรานะครับก็เป็นหนักจริงตั้งแต่รอบแรกก็จะได้ดูของดีกัน
ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่ามันเป็นรายการที่เอาไว้ดันดาวรุ่ง
แต่ว่าหลายคนเขาขึ้นตรงนี้
ได้ชื่อมาติดทีมชาติไม่ว่าจะรายการไหนก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
แล้วก็เป็นรายการที่หลายคนเขาแจ้งเกิดด้วย
ก็เป็น ชุดใหญ่ในปัจจุบันนะครับที่ก้าวขึ้นมาเนี่ย
แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเริ่มต้นจากรายการนี้เหมือนกันนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
กว่าสิบปีที่วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

กับผลงานสุดประทับใจในการแข่งขันรายการต่างๆ
ทั้งการคว้าแชมป์เอเชียสองสมัย
เหรียญเงินเอเชียนเกมส์และแชมป์ซีเกมส์ สิบสาม สมัย
รวมถึงประกาศศักดาในเวทีนานาชาติ
ด้วยการเอาชนะทีมชั้นนำของโลกมาแล้วมากมาย
อีกหนึ่งรายการสำคัญที่อยู่คู่ความสำเร็จของวอลเลย์บอลหญิงไทย
เป็นการพัฒนาที่ดีสำหรับรุ่นน้อง
ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นการหลักของทีมชาติไทย
ในอนาคตเปรียบเสมือนเป็นเวทีแจ้งเกิด
เป็นบันไดก้าวไปสู่จุดสูงสุดของนักกีฬา
แข่งในบ้านเราแข่งในบ้านเราเราก็อยากที่จะ
สร้างความภูมิใจให้กับพี่น้องชาวไทย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเหมือนเป็นเวทีให้น้องได้โชว์ศักยภาพต่าง
ส่วนตัวคือก็แข่งในบ้านเราเราก็อยากเราก็อยากได้แชมป์เนาะ
แต่ว่าด้วยด้วยคู่แข่งอะไรต่างและด้วยของทีมเราด้วย

แต่ว่าก็จะพยายามทำผลงานให้ดีสุด
จะพยายามเข้าชิงแล้วก็เอาแชมป์ให้ได้
และปีนี้ สองพันสิบแปด ครบรอบ สิบ ปี วนกลับมาจัดที่เมืองโคราชอีกครั้ง
ที่แห่งนี้มีความทรงจำอันดีต่อวอเล็กบอลหญิงไทย
กับการเป็นแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบ
ลูกหลานย่าโมแท้ๆอย่างกิฟต์วิลาวันอภิญญพงศ์
ภูมิใจทุกครั้งที่ได้ลงเล่นรับใช้ชาติ
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับไหน
ที่สำคัญครั้งนี้ได้ลงเล่นในจังหวัดบ้านเกิด
ยิ่งทำให้มีแรงฮึดสู้มากยิ่งขึ้น

ก็เลยคิดว่ารายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่
ที่สร้างชื่อให้กับทีมของพวกเรา
แต่ความสำคัญทางจิตใจนั้นยังมีค่า

ก่อนก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ให้กับวงการวอเล็กบอลไทย
ส่งกำลังใจให้นักตบลูกยางสาว

ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน สิบหก กันยายนนี้คือวันอาทิตย์ แต่วันอาทิตย์ ครับ
เป็นเกมเปิดสนามไทยแข่งจันทร์กับอังคาร ค่ะ แต่ว่าเราถ่ายทอดนะ เกมวันอาทิตย์เนี่ยก็ได้ดูเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับก็ติดตามกันได้ทางหน้าจอ